มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับพระสงฆ์นะคะ
แต่ว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์มรณภาพอยู่ในห้องน้ำนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ
บอกว่าพบพระสงฆ์มรณภาพ
ท่าเนี่ยยังนั่งอยู่เลยนะคะนั่งอยู่บนชะโครกนะคะ
ในห้องน้ำ เป็นห้องน้ำของสถานีรถไฟ
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบพอดีในช่วงนั้น
หัวใจหยุดเต้นสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องน้ำสาธารณะห่างจากสถานีรถไฟชุมพร
ไปทางทิศเหนือประมาณ สามสิบ เมตร
โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปพบศพพระภิกษุมรณภาพอยู่ในห้องน้ำนะคะ
คือลักษณะท่านั่งเกร็งอยู่บนชักโครก
หลังพิงติดกำแพงเลยลักษณะน่าจะกำลังปลดทุกข์อยู่นะคะ
บนตัวมีย่ามวางบนตักมือขวาอยู่ในท่ากำสายฉีดน้ำเนี่ย
ยังอยู่ที่หว่างขาเลยแต่ว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายใดๆค่ะ
ตรวจสอบเอกสารในย่ามของท่านนะคะพบว่าท่านชื่อว่าพระประโยชน์ปัญญาปะชุโชโต
เป็นพระสงฆ์ของวัดหลักแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
คาดว่ามาจำวัดในพื้นที่ชุมพรค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลสงฆ์ในกรุงเทพ
ระหว่างรอขึ้นรถไฟเนี่ยนะคะจากสถานีรถไฟชุมพรเดินไปเข้าห้องน้ำ
แต่คนเฝ้าห้องน้ำสังเกตว่าพระภิกษุรูปนี้เข้าห้องน้ำไปนานผิดปกติ
ตัวเองก็เลยแจ้งให้รปภของทางรถไฟเนี่ยนะคะเข้าไปตรวจสอบจนพบว่าเป็นศพนี่แหละค่ะเอาฟังเสียงของรปภหน่อยค่ะ
งจ้าน้องเข้าห้องน้ำว่าพาไปสู้ว่าเขาไปใน ห้องน้ำนานเกิน พอผมก็เข้าไปตรวจสอบเขาเดินแล่แล้วก็เรียกพอล่วงพอล่วงส่องสามคำไม่ไม่มีเสียงตอบรับ พอไม่มีเสียงตอบรับผมก็ไปตามรอพออีกคนนึงมา ว่าเออว่าเป็นยังไงใช่ไหม ถึงแล้วว่า
ผิดสังเกตผมก็เรียกกู้ภัยมาเลย เดี๋ยวทางกู้ภัยมาให้มาค้นสอบ
ถ้าไม่ถ้าป่วยถ้าอะไรก็ให้กู้ภัยก็จัดการไปใช่ไหม
เขาบอกกู้ภัยมาพอดันประตู เราก็นั่งท้า
เจ้าหน้าที่คาดว่าพระประโยชน์อาจจะเกิดอาการโรคเบาหวานกำเริบในขณะที่ปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำนะคะ
แล้วก็มีอาการช็อกหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันและเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ก่อนที่จะส่งให้ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ